บรรดาผู้ที่กระโดดหอกันหน่อย

อว่ากันว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน
มันวัดใจเหมือนกันนะบางคนกลัวความสูงจริง
แต่เขาจะกระโดดกันสำเร็จหรือเปล่าไปดูกันค่ะ
คุณผู้ชมคนไหนเคยเรียนรอดอกันบ้าง

วันนี้เรารวบรวมเรื่องราวการกระโดดหอของนักเรียนรอดอมาให้ชมกัน
แต่ละคนเนี่ยลีลาจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
เริ่มกันที่น้องคนนี้ก่อนจะกระโดดถึงกับต้องบอกรักคุณแม่ก่อน
เพื่อเรียกขวัญและกำลังใจแบบนี้
ฝากถึงแม่ก่อนฝากถึงแม่วันนี้วันที่สิบสองสิงหา
โอ้โห
จะสู้เพื่อแม่แต่กอดครูฝึกซะอย่างนั้น
เป็นคลิปของผู้ใช้ติ๊กต๊อกซึ่งเป็นครูฝึกท่านหนึ่ง
ได้โพสต์คลิปนักเรียนรอดอ
มความกล้าพอถึงเวลาจะกระโดดดันกอดเอวครูฝึกซะแน่นเลยทีเดียว
สรุปอันนี้เนี่ยสู้เพื่อแม่จริงๆใช่ไหมแถมตอนโดดยังเรียกชื่อแม่อีก
แม่ช่วยลูกด้วยสู้เพื่อแม่จนวินาทีสุดท้ายจริงครับ
คลิปที่แล้วว่าสู้เพื่อแม่ยังกลัวแต่คลิปนี้เนี่ยคนกระโดดว่ากลัวแล้ว
คนรอคิวเนี่ยกลัวกว่าจะกลัวกันขนาดไหนไปชมกันครับ
ไปไป
งานนี้มีปล่อยโฮ ไม่เอาแล้วล่ะครับ
เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นักเรียนกำลังจะกระโดดหอ

แต่หันกลับมาดูคนรอคิวสิครับกลัวยิ่งกว่า
พอเห็นเพื่อนกระโดดเท่านั้นแหละถึงกับต้องร้องรอไว้ก่อนเลย
ครูคือเป็นตายอดแท้
ครูฝึกเนี่ยยังโพสต์คลิปแถมฝากบอกเหล่านักเรียนด้วยว่า
รู้ว่ากลัวแต่พวกเธอสงสารหูครูหน่อยครับ
งานนี้เนี่ยไม่รู้จะสงสารใครก่อนดี
หูครูก็จะแตกนักเรียนที่กระโดดก็กลัว
และคลิปสุดท้ายบอกเลยว่าเป็นการกระโดดหอที่ท่าเนี่ยต้องสวยงาม
ถึงจะได้คะแนนดีคลิปนี้เนี่ยท่ากระโดดเขาสวยสุด
จะสวยขนาดไหนไปชมกันครับ
อ
แปลงร่างซุปเปอร์แมนมาแล้วครับ
เตรียมปล่อยใย
คลิปนี้เนี่ยต้องโฟกัสไปที่ท่ากระโดด
เรียกได้ว่าถ้าเตรียมดีถ้าโตดี
แต่ถ้าจะถึงจุดหมายเนี่ยมันยังไงยังไงอยู่นะครับ

ตรงไหนแน่เลยครับครู
ขนาดครูฝึกที่โพสต์คลิปยังแซวเลยว่า
ผิดพลาดทางเทคนิคแต่ออกมาท่าสวยจริง
ต้องชื่นชมในความใจกล้า
ผิดพลาดยังไงให้ออกมาท่าสวยขนาดนี้